นี่จะให้ดูวิธีการทำไข่ดาว

ไข่ดาวเนี่ยบางทีก็ไม่ได้ทำง่ายนะ
ไปดูกันหน่อยว่าทำไข่ดาวต้องทำยังไงฮะ

ปิดไฟ ใส่รองเท้า
บ๊ายบาย

บ้านเขากรอบไหม้หมดแล้วตอนนี้

ผมผมไม่รู้จะพูดยังไงกับคลิปนี้จริง

ตอกลงไปผมชอบแบบกรอบๆนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับ ก็กลับไปเลย โอเค กลับไปไหนล่ะคะ บ้านคุณอยู่ไหนอันนี้ไม่ใช่บ้านเหรอ ไปไหน ขึ้นรถกลับออกไปเลย เออ คุณครับคุณทำ
เป็นแบบนี้ แล้วยังไงอะใครจะกินนะจ๊ะ เป็นไปได้คุณช่วยส่งสภาพไข่ดาวตอนนี้มาให้ดูหน่อย เอออาจจะไม่ได้มาแค่สภาพไข่ดาวน่าจะเป็นสภาพหลังคาบ้านด้วย
ดูขำอย่าไปทำตาม ค่ะ ขอบคุณที่ทำมาให้เรายิ้มได้แต่อย่าทำอีกนะคะเราเป็นห่วง
น่ารักนะก็ใช้เทคนิคแหละในการถ่ายทำเนาะคุณผู้ชม